ไปดูผลงานของนักวอเล็กบอลสาวไทยกันหน่อยนะครับ
วันนี้ก็ชนะไต้หวันไปสามต่อศูนย์เซตในการชิงอันดับที่สามครับ
ที่อาคารชาชัยฮอลจังหวัดนครราชสีมารอบชิงอันดับที่สามนะครับ
ทีมชาติไทยมาในชุดสีดำพบกับไต้หวัน
เกมนี้ช่วงต้นของเซตแรกกับเซตที่สองเนี่ย
ทีมสาวไทยออกตัวไม่ดีนะครับตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อน
แต่สุดท้ายก็เอาตัวรอดแซงเอาชนะแล้วก็ปิดเซตไปได้ในสองเซตแรก
ก็ทำให้ในเซตที่สามนะครับไทยเล่นสบายครับแล้วก็ เอาความแน่นอนครับ
แล้วก็อาศัยประสบการณ์ผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับ

ก็สรุปนะครับไทยชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับ
ก็คว้าอันดับสามไปครอง โดยออนุมาสิทธิรักษ์ก็ทำแต้มสูงสุด สิบสอง คะแนน
หลังจากจบเกมนะครับโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าภูมิสอนก็กล่าวว่าเกมนี้ไต้หวันทำเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับ
ก็ทำให้ไทยนั้นรับบอลแรกได้ไม่ดีเท่าไหร่
แต่โดยรวมถือว่าพอใจกับฟอร์มลูกทีมในรายการนี้ครับ
ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจนะครับโดยผลงานเราได้อันดับสามก็จริง
แต่ผมว่าสิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของการพัฒนาระบบในส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่านักกีฬาเองเนี่ยก็พยายามนะครับเพราะว่าต้องต้องขอบคุณนักกีฬาเป็นอย่างมากนะครับ
ฝึกซ้อมด้วยแข่งไปด้วยมันค่อนข้างเหนื่อยนะครับ
แต่เขาก็พยายามที่จะสู้เต็มที่เพื่อจะให้เราพัฒนาไปสู่เรื่องของการแข่งขันในการชิงแชมป์โลกให้ได้นะครับผม
ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับจีนครับที่เอาชนะไทยมาในรอบรองชนะเลิศ
เจอกับญี่ปุ่นครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการนี้เป็นครั้งแรก
อันนี้ญี่ปุ่นเล่นได้เหนียวแน่นตามสไตล์นะครับแต่ว่าต้านทานความสูงแล้วก็ความหนักของสาวจีนไม่ไหวครับ
ก็เป็นจีนนะครับที่เอาชนะไป สาม เซตรวดครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ
คะแนนของญี่ปุ่นอยู่ที่ ยี่สิบ อยู่นานแล้วสุดท้ายโดนจีนแซงไปที่ ยี่สิบห้า
ก็ทำให้เซตที่สามนั้นจีนเล่นสบายเลยครับเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด อีกนะครับ
ก็ชนะสามต่อศูนย์เซตก็คว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ห้านะครับ
สรุปผลการแข่งขันนะครับแชมป์เป็นจีนส่วนรองแชมป์ญี่ปุ่นอันดับสามไทยนะครับ
อันดับสี่ไต้หวันอันดับห้าเป็นเวียดนามครับ
ผู้เล่นไทยก็คว้ารางวัลส่วนตัวนะครับในรายการนี้ด้วย
อย่างอัชรพรคงยศก็คว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยม
แล้วก็พิมพิชยากกรำคว้ารางวัลตัวตบตรงข้ามหัวเสายอดเยี่ยม
หรือว่าผู้เล่นส่งคุณค่ารายการนี้ไปครับ